ไปดูชีวิตของยายหลานคู่นี้ก็หน่อยครับ
คุณยายอายุ เจ็ดสิบ กว่า หลานเนี่ยเป็นหลานเด็กพิเศษอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
ปรากฏว่าไปเบิกเงินมากำลังจะกลับบ้าน
ขากลับขี่มอเตอร์ไซค์มายายขี่หลานซ้อนท้าย
สายบัวงามจังก็เลยจอดรถลงไปเก็บสายบัว
ปรากฏว่าหลานซึ่งเป็นเด็กพิเศษเดินตามคุณยายลงไปในบ่อบัวด้วยครับ
แล้วคงจะจมน้ำยายเห็นหลานจะจมน้ำด้วยสัญชาตยานครับ
พยายามจะไปช่วยหลานช่วยไปช่วยมากลายเป็นว่าจมน้ำตายทั้งคู่ครับ
กลายเป็นเรื่องน่าเศร้าครับช่วงประมาณสามทุ่มวันก่อนครับ
ญาติไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ของคุณยายสำเนียงอายุ เจ็ดสิบหก ปี
รถคุณยายจอดอยู่ใกล้กับสระน้ำกลางทุ่งนา
ริมถนนสายบ้านหนองเข้หนองตูมอำเภอเสริงสางที่โคราชครับ
มีแต่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีใครอยู่เลยครับ
เดินหาเอ๊ะคุณยายไปไหนเนี่ยทำไมเอามารถมาจอดตรงนี้เจอรอง
สองคู่ถอดไว้ข้างๆกัน คู่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของคุณ
ยายสำเนียงนั่นแหละส่วนอีกคู่คาดว่าเป็นของนายนัทพล
ครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หลานชายของคุณยายซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันค้นหาในบึงบัวบ่อบัวตรงจุดนั้น
นะครับ ถามญาติญาติบอกว่ายายหลานคู่นี้เขาขี่
มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านตั้งแต่สิบโมงเช้าแล้ว จากนั้นก็
ยังไม่กลับมาบ้านสักทีชาวบ้านเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
ก็เลยไปดูกันเบื้องต้นครับกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเสริงสาง
แล้วก็มนุษย์กบกู้ภัยใต้น้ำฮุกสามหนึ่งก็ช่วยกันค้น
หาก่อนที่จะเจอร่างของทั้งคู่จมน้ำจากนั้นก็นำร่าง
ขึ้นฝั่งครับ ตรวจสอบภายในตัวของคุณยายสำเนียงไม่ได้
มีเอกสารใดๆพบเพียงแค่มีกระเป๋าสตางค์แล้วมีเงินอยู่
ประมาณสามหมื่นบาทในขณะที่หลานชายนั้นก็มีเงินติดตัวอยู่
ประมาณสัก หกพัน กว่าบาทครับ หลานชายเนี่ย น่าจะตามคุณยาย
ลงไปที่บ่อบัวครับสันนิษฐานว่าหลานอาจจะอยากได้ดอกบัวหรือ
เปล่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบัวงามเหลือเกินหรือว่าต้องการจะเก็บ
สายบัวเอาไปทำกับข้าวกับปลาหรือเปล่ายายก็เลยจอดรถลง
ไปเก็บให้หลานแล้วหลานเนี่ยอยากจะตามยายลงน้ำไปด้วยแต่
ว่ายน้ำไม่เป็นพอยายเห็นว่าหลานกำลังจะจมน้ำเนี่ยก็เลย
อาจจะต้องการเข้าไปช่วยสุดท้ายจมน้ำตายทั้งคู่ครับ จาก
นั้นนำร่างของยายหลานส่งชนะสูตรครับ วันนี้ญาติญาติมารับ
ศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองแดงช่วงบ่ายที่ผ่านมาบรรยากาศ
โศกเศร้านะครับเพราะว่าเป็นการด่วนจากไปแบบกระทันหัน
นายทองคำอายุ ห้าสิบสอง ปีครับเป็นลูกชายของยายสำเนียงและมี
ศักดิ์เป็นลุงของนายนัทพลบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยทำงานอยู่
กรุงเทพ ทำให้ย่าหลานเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง เคย
ชวนแม่ไปอยู่ด้วยแล้วแต่แม่ไม่ไปห่วงหลานห่วงบ้าน ตอนนี้
ยังทำใจไม่ได้จริงเนี่ยแม่และหลานชายเนี่ยสุขภาพแข็ง
แรงดีทั้งคู่นะก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบ
นี้ ตอนนี้ ก็ได้แต่ ทำใจยอมรับให้ ได้ครับ ก็ มีครับ ปกติแล้วถ้าคนเราธรรมดาก็คงไม่ คุณแม่จะอยู่กับหลานสองคนเอาหลานมาเลี้ยงแต่เล็กเพราะพ่อเขาได้ได้ แยกแยกทางกัน แล้วก็เอาหลานมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆครับ อยู่กับหลานมาสองคนผมก็ไปไปมามา เวลาบางที
ได้ทีละสองวันสามวันผมก็มาลงมา ซื้อของมาให้ใช้ครับ แม่ผมเป็นคนแข็งแรงครับ ด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าเช้าวันที่
เกิดเหตุเนี่ยเมื่อสิบสามตุลาคม สองย่าหลานก็พากันไปเบิกเงิน
ที่ธกสในตัวอำเภอเสริงสาง ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยขี่รถพากัน
กลับมาเนี่ยคาดว่าคงจะแวะเก็บสายบัวมาทำกับข้าวกับปลา
ตรงจุดนี้บึงบัวตรงนี้นะฮะ แล้วก็จมน้ำ เงินที่เบิกมา
เนี่ยประมาณ สามหมื่นหกพัน บาท เงินอยู่ครบนะครับ เพราะว่าเจอในกระเป๋าตังค์
ของคุณยายสำเนียงเนี่ยสามหมื่นบาทแล้วก็กระเป๋าของหลานชายอีก
ประมาณ หกพันสองร้อย บาท ดังนั้นเงินที่เบิกมาเนี่ยยังอยู่ครบไม่ได้
มีใครเอาไปไหนแต่อย่างใดครับ ค่ะ